คุณผู้ชมครับและวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ในช่วงค่ำคืนนี้คือ ยี่สิบสองนาฬิกา
ทางหน่วยงานจะได้ทำการปิดให้ประชาชนนั้น
ได้นำดอกไม้และพวงมาลัยกราบศักระ
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษที่บริเวณหน้ากำแพงพระบรมหาราชวังนะครับ
ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามบรรยากาศสดนะครับ
ถึงการที่ประชาชนต่างนำดอกดาวเรืองมากราบถวายสการะ
ต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์ที่บริเวณกำแพงพระบรมหาราชวังนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณระพีพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากจุดคัดกรองสะพานช้างโรงศรีครับเชิญครับ
นอกจากประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะ
ยังมีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่มาจับจองพื้นที่บริเวณริมคลองหลอด
เพื่อพักค้างคืนสำหรับรอเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้ค่ะ
บรรยากาศที่ริมคลองหลอดด้านหลังกรมแผนที่ทหารกระทรวงกลาโหม
มีประชาชนจำนวนหนึ่งนำผ้าปูนั่งและสัมภาระมาวางไว้บนฟุตบาท
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการจับจองพื้นที่สำหรับค้างคืน
ก่อนจะเข้าในพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวง
เวลาห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมตามที่กำหนด
เพื่อร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

เดินทางมาจากหลายพื้นที่ทั้งจังหวัดลำพูน

แต่มาอยู่รวมกันเพื่อรอคอยส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พวกเขารักสู่สวรรคาลัยค่ะ ก่อนนี้ค่ะ เพราะอยากเป็นหนึ่งในสี่หมื่นคนค่ะ ไปขออนุญาตแล้วค่ะ พอดีเขาบอกนอนได้ ก็เลยเขาบอกถ้ามีอะไรก็ให้เก็บเก็บเก็บ ก็อยากจะมา ถวายความอาลัยครั้งสุดท้าย เพราะเรารักพ่อเราถึงทำได้ มาด้วยใจ ครั้งสุดท้าย อากงมาแจกโล
นี่เป็นลมจากคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านสอนว่า

ส่วนบรรยากาศที่จุดคัดกรองสะพานช้างโรงศรี

ประชาชนต่างทยอยเดินทางนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เข้ากราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ด้านหน้ากำแพงพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในวันนี้จะเปิดเป็นวันสุดท้าย
จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาก่อนจะปิดเป็นการชั่วคราวเพื่อเตรียมความพร้อม
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัวเพราะเป็นวันหยุดนักขัตตะเลิก
อย่างครอบครัวเอกชัยที่พาลูกสาวสองคนมากราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพราะอยากให้พวกเขาจดจำว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาถวายความอาลัยแด่พ่อของแผ่นดินค่ะ
คือพ่อหลวงก็เหมือนพ่อตัวเองอะนะคะคือแบบครั้งหนึ่งก็อยากจะมาส่งท่านจริงอะ
คืออยากจะมาส่งท่านตั้งนานแล้วแต่เนื่องจากช่วงนั้นลูกคนเล็กยังเล็กมาก
คือใจจริงตั้งใจอยากจะพาลูกมากราบท่านแล้วก็เผื่อลูกโตขึ้นมานะคะ
คือเขาจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเขาได้มีโอกาสได้มาส่งท่านนะคะเล่าเล่าฟังตลอดค่ะ
เขาอยู่โรงเรียนคุณครูก็ปลูกฝังเขามาตั้งแต่เด็กเขาก็รู้แล้วก็ถามว่าแม่
หนูอยากไปสนามหลวงทำไมแม่ไม่พาหนูไปอย่างนี้ค่ะ
หนูจะทำความดีเพื่อพ่อหลวงค่ะ ส่วนที่จุดคัดกรองวงเวียนรักษาดินแดน
ซึ่งเป็นอีกจุดสำคัญในการผ่านเข้าไปยังจุดรับชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนั้น
เบื้องต้นมีกำลังตำรวจและทหารคอยอำนวยความสะดวกซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงจุดนี้
ว่าในวันพรุ่งนี้ประชาชนน่าจะเดินทางมาจับจองพื้นที่ค้างคืนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากต่างจังหวัดและเดินทางโดยรถไฟมาลงที่สถานีหัวลำโพง
ซึ่งประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองตรงวงเวียนรอดอนี้จะถูกกำหนดให้อยู่ในจุดรับชมริ้วขบวน
ตั้งแต่หน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนไปจนถึงหน้าศาลหลักเมืองเท่านั้นค่ะ
สำหรับประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจับจองพื้นที่เพื่อพักค้างคืนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าพักค้างคืนได้บริเวณโดยรอบนอกบนฟุตบาทเท่านั้น
และจะเปิดให้เข้าพร้อมกันในเวลาห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
ไม่มีการเปิดให้เข้าก่อนอย่างเด็ดขาดค่ะ
รายงานจากจุดคัดกรองสะพานช้างโรงสีด้านข้างกระทรวงกลาโหมค่ะ ครับ
ขอบคุณนะครับ คุณระพีพันธ์ก็รายงานมา
แล้วเราได้เห็นบรรยากาศในจุดคัดกรองสามจุดแล้ว
ก็คือจุดคัดกรองบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ประชาชนไปนอนรอจับจองพื้นที่ที่คลองหลอด
เพราะว่าถ้าหากวันที่๒๕ตุลาคมตี๕
ประชาชนก็คาดว่าถ้านอนรอตรงนั้นจะได้เข้าจุดคัดกรองดังกล่าว

และเมื่อสักครู่นี้ก็มีจุดคัดกรองหนึ่งก็คือที่วงเวียนรอดอร์
แล้วก็ถนนช้างโรงศรีด้วยนะครับที่คุณระพีพันธ์รายงานมาแต่